ไปกันที่กิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดวันนี้พลาดไม่ได้
เดี๋ยวจะพาไปดูกับร้านนี้ที่เราจะฝากให้ครับ
นี่เลยใครทำอาหารเองนะห้ามพลาด
ซอสเด็ด จากร้านซอสแม่สุดปัง
เป็นซอสโฮเมดนะครับที่ผสมแล้วด้วยสูตรจากเชฟเลยนะ
เขาว่ากันว่าใช้เพียง หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ
ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอร่อยทันทีคนทำอาหารไม่เป็น
หรือร้านอาหารที่ต้องการคุมรสชาติอาหารให้อร่อยกงที่
ซอสนี้ตอบโจทย์มากเลยครับ
ใครสนใจอยากซื้อผมว่านะถ้าคุณจดไม่ทัน
คุณถ่ายรูปหน้าจอเอาไว้เลยหนึ่ง สอง สาม แชะ
เอาล่ะส่วนใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทานรวมไปถึงคุณผู้ชมที่
อยากจะให้พวกเราไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านของคุณ
พวกเราจะช่วยโปรโมทรีวิวสินค้าแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะ
โครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน
สู้เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกร้านนะคุณผู้ชม